กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก
หนึ่งในธุรกิจที่ถูกจับตามองกันว่าจะคึกคักเป็นพิเศษ
ในวันแห่งความรักก็คือโรงแรมม่านรูดนั่นเอง
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะพฤติกรรมผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ
ความเข้มงวดของกฎหมายที่ออกมาบังคับใช้ก็มีมากขึ้น
ธุรกิจม่านรูดเหล่านี้เขาก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะ
เพื่อที่จะสามารถรองรับความต้องการของผู้บริโภคได้

ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาโรงแรมม่านรูดหลายแห่ง
ทยอยปิดกิจการลงไปมากกว่าครึ่ง

ที่วันนี้ถูกทุบทิ้งเพื่อรอขายที่ดิน
วิมารชิมพรีของคู่รักยามค่ำคืน
ติดป้ายประกาศปรับปรุงมานานกว่าสองปี
กลายเป็นอาคารร้างไร้ผู้อยู่อาศัย
ผู้ประกอบการโรงแรมม่านรูดต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
จุดเริ่มต้นที่ทำให้กิจการซบเศร้า
เกิดจากความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่
ไม่ต้องการให้เยาวชนเข้าไปใช้บริการ
เพราะมองว่าโรงแรมม่านรูดนั้นเป็นแหล่งมั่วสุม
ก่อให้เกิดคดีอาทยากรรมและการล่อลวงทางเพศ
ถ้าเกิดมีการจดบัตรประชาชนแน่นอนย่อมย่อมมี
เพราะบางคนมาแบบไม่ประสงค์ออกนาม

พอเราเริ่มจดบัตรประชาชนปุ๊บก็ทำให้ลูกค้าพวกนี้หนี
อาจจะไปใช้ตามอพาร์ตเมนต์รายวันหรืออะไรอย่างนี้แทน

โอ้มากกว่าห้าสิบมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ได้สำรวจสถานที่วัยรุ่นนิยมมีเพศสัมพันธ์มากที่สุดในวันวาเลนไทน์
แม้โรงแรมม่านรูดยังได้รับความนิยมมากที่สุดร้อยละ
แต่หากรวมสัดส่วนของอพาร์ทเมนต์ห้องพักรายวันและหอพัก

แสดงให้เห็นว่าคู่รักยุคใหม่ให้ความสำคัญกับโรงแรมม่านรูดน้อยลง การผุดตัวของ ของอพาร์ตเมนต์สวิตหรือว่าจะเป็น ห้องพักรายวันหอพักเถื่อน ซึ่งตรงนี้คือเกิดขึ้นหลายที่แล้วก็แทรกแซงขึ้นมาเนี่ยทำให้ผู้ใช้บริการก็จะ หันไปใช้บริการทางด้านอื่นแทน
ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้โรงแรมม่านรูด
ปิดตัวลงไปเป็นจำนวนมาก
แห่งปรับตัวไปเป็นหอพักอพาร์ทเมนต์รายวันหรือคอนโดมิเนียม
ส่วนที่ยังไม่ปิดกิจการก็พยายามหันไปจับลูกค้ากลุ่มอื่น
อย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติ
แต่ก็ยังมีอีกหลายโรงแรมที่ยังพอมีทุนก็ปรับตัวเอง
การตกแต่งห้องพักฉีกแนว
เป็นโรงแรมม่านรูดธรรมชาติ
ทุ่มเงินหลายล้านบาทสร้างห้องพักในแนวแฟนตาซี
ห้องใช้เตียงเป็นเวที
มีระคังตีบอกยกสร้างบรรยากาศ
ให้ดูเหมือนขึ้นชกบนเวทีมวย

ห้องจำลองตู้ปลาขนาดใหญ่
มีปลาแหวกว่าอยู่รอบเตียงนอนสีขาว
ให้ความรู้สึกเหมือนนอนอยู่ใต้ท้องทะเลลึก
แม้แต่บังกะโลที่ซากแยกออกมา
ก็ยังคงตกแต่งแต่ละหลังไม่ซ้ำแบบกัน
แม้จะทุ่มทุนปรับปรุงไปมาก
แต่ลูกค้าก็ไม่คึกคักเหมือนในอดีต
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้ากลุ่มเดิม
สามารถขยายไปยังกลุ่มใหม่ได้
เพราะติดภาพลักษณ์โรงแรมม่านรูด
ตอนนี้คือลูกค้ารายเดิมของเราอะ
ก็ยังจำในรูปแบบของโรงแรมเราเนี่ย
เป็นโรงแรมที่เข้ามาใช้บริการ

แต่ถ้าเกิดเราปรับกระทันหันขึ้นมาเนี่ย
ลูกค้ารายเก่าลูกค้ารายประจำเนี่ย
คือเขาปรับตัวกันไม่ทันก็จะหายไป
เราจะต้องมีการปรับปรุงทุกอย่างเลย
ซึ่งอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
ในยุคที่โรงแรมม่ามรูดยังรุ่งโรด
ทุกปีเมื่อวันแห่งความรักเวียนมาบรรจบ

ถึงกับต้องรอคิวเข้าไปใช้บริการ
แต่วาเลนไทยปีนี้กลับกลายเป็นช่วงโลซีซั่นของธุรกิจ
ใครที่ปรับตัวไม่ทันก็ต้องปิดตัวลงไป
พวกที่สู้ต่อก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่รอดหรือไม่
เพราะพฤติกรรมของผู้ใช้บริการที่เปลี่ยนแปลงไป
รวมทั้งคู่แข่งใหม่อย่างอพาร์ทเมนต์

กำลังก้าวเข้ามาทดแทน
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงาน